เป็นคดีที่ประชาชนยังให้ความสนใจนะคะ
กรณีที่มีตำรวจชั้นผู้น้อยออกมาแฉ
ออกมาแฉ ผู้กำกับที่นครสวรรค์ค่ะ
หรือว่าสารวัตรโจ้ที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละว่ามีการเรียกรับเงินจากผู้ต้องหา
เรียกมาเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดเรียกรับคนละสองล้าน
พอผู้ต้องหาไม่จ่ายมีการเอาถุงดำคลุมหัว

นี่ตอนนี้คนไปดูประวัติของสารวัตรโจ้ภูมิกับโจ้คนนี้นะ

แล้วก็เหมือนแบบมีสายสัมพันธ์กับดารา
ใช่เคยเป็นแฟนของดาราสาว

แล้วก็ถือว่าเป็นไฮโซเหมือนกันนะคุณนะ

มีรถหรูอะไรต่างนานาเยอะเลย
ก็เป็นถือว่าเป็นตำรวจคนดังหน้าตาดีเนี่ยแหละค่ะ
แต่ทีนี้ความคืบหน้าทางเรื่องคดีนี้
อันนี้ส่วนคดีก็ส่วนคดีนะเราต้องไปตรวจสอบกัน
อย่างเมื่อเช้านักข่าวของเราไปตรวจสอบ
หลังจากที่มีการสอบปากคำพ่อแม่แล้วก็แฟนของผู้ตายที่อำเภอตาคลีไปเมื่อวานนี้นะ
ทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีใครให้สัมภาษณ์สื่อเลย
แต่เรื่องรายละเอียดของคดีเนี่ยนะคะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
มอบหมายให้พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูล
ซึ่งท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
คนเดียวเลยนะที่จะให้ข้อมูลกับสื่อได้
ดังนั้นเราก็เลยไปถามท่านค่ะถามท่านผู้การจังหวัดเนี่ยนะ
ท่านบอกแบบนี้บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเรียกชุดจับกลุ่มมาสอบสวนไปบางส่วนแล้วแหละ
เรื่องของการชนะสูตรศพจะเข้าไปสอบสวนแพทย์
ชนะสูตรพลิกศพของทั้งสองโรงพยาบาลก่อน

คดีนี้ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากนะ
ตำรวจจะเร่งสรุปคดีให้เร็วที่สุด

แล้วรายละเอียดทุกอย่างอยู่ในสำนวนแล้ว

การเสียชีวิตของผู้ตายอันนั้นเรื่องของคดี
ว่าเสียชีวิตจากเหตุอะไรอย่างไร
ส่วนเรื่องของข้อร้องเรียนก็ต้องทำคู่ขนานกันไป

ตอนนี้มีชุดทำงานทั้งหมดนะฮะสิบเจ็ดชุดเลย
เรื่องของคดีและเรื่องของการตรวจสอบทางวินัย
แต่ว่าตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถให้ข้อมูลรายละเอียดกับสื่อได้
ขอให้รอรอเจรตำรวจแห่งชาติ

ยืนยันว่าคดีนี้ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

ไม่มีพวกพ้องไม่มีพวกใครหรือว่าเด็กใคร

ก็โดนโดนทั้งวินัยโดนทั้งอาญาแน่นอน

ไม่ต้องกังวลครับทุกอย่างจะเป็นไปตามข้อได้จริงครับ
เราทำกันแบบละเอียดรอบครอบนะครับ
เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนนะครับ

ให้มั่นใจเลยครับว่าคดีนี้เนี่ยจะมีความคืบหน้า
แล้วก็ทุกอย่างจะเป็นไปตามความจริง
ทำความจริงให้ปรากฏครับขอให้สบายใจได้ครับ
บางคนก็เกรงว่าเอ๊ะเดี๋ยวแบบเหมือนเจ้าหน้าที่สอบกันเองแบบว่า

ไม่มีครับเพราะว่าประเด็นนี้ทางลูกชายได้เน้นย้ำมาครับ
จะเป็นใครใครเป็นอะไรยังไงก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย

โอ้โหนี่คือเมื่อวานไม่มีใครพูดเลยนะคุณนะ

ทางผู้การจังหวัดเชิญพ่อแม่และแฟนผู้ตาย

ปรากฏออกมาจากห้องนะนักข่าวรุมล้อมเลยนะ
รุมล้อมท่านผู้การนะผู้การไม่พูด

แต่ทีนี้ไม่เห็นพ่อของผู้ตายแล้ว
ไม่รู้ว่าพ่อของผู้ตายหลบออกทางไหน

สื่อไม่เจอสื่อบอกโอ้โหเสียดายมากเลย

คุณนอกจากอยู่ที่สพแล้วนะ

พอไปถึงที่บ้านที่อำเภอตาคลีเนี่ยนะคะ
บ้านก็ปิดเงียบเหมือนกับไม่มีคนอยู่บ้าน
อันนี้ตอนที่ผู้สื่อข่าวไปที่บ้าน

อย่างที่กังวลกันไปแล้วก็ผู้การจังหวัดยืนยันแล้วนะ

ไม่ต้องกลัวว่าจะมีการปกป้องพวกพ้องกันเอง

เอาจริงเจ้าหน้าที่เขาก็ยังทำงานกันตามปกตินะคะ
ก็ไม่ได้มีการเรียกใครมาสอบสวนเพิ่มเติม
ครับเพราะว่าพ่อของผู้ตายคงไม่อยากให้สัมภาษณ์แล้วล่ะ

ลูกชายตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บเรื่องของสุขภาพนะครับ
แต่ทีนี้มันก็ต้องตรวจสอบกันต่อทั้งเรื่องของคดี
แล้วก็เรื่องของข้อร้องเรียนต่อตัวของสารวัตรโจ้
ภูมิกับโจ้หรือว่าบางคนเรียกว่าโจ้เฟอรารี่